แต่ว่าช่วงแรกเรามาเตรียมพร้อมเข้าสู่วันลอยกระทงกันหน่อย
สัปดาห์หน้าลอยกระทงแล้วนะฮะที่สำคัญเนี่ย
บอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มีไอเดียนะในการทำกระทงแปลก
เรียกความสนใจจากลูกค้ากระทงขนมปังมันคงไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอใส่เลขเด็ดเข้าไป เอาให้มันแบบว่าแปลก
ให้มันแบบถูกใจไปเลย เออเอาสิรวยด้วยจ้ะ เออแล้วใครได้
อันไหนไปก็ถือว่าก็ถือว่าเป็นการสุ่มมาไง อ๋อ แล้วก็เป็นเลขของเรา
แล้วเราก็ลอยไปแล้วก็เอออาจจะไปซื้อแล้วอาจจะถูกก็ได้
ใครจะไปทราบเหมือนกัน เออก็เหมือนเป็นการสนุกดีเป็น
ทำนายมาให้ด้วยเลยล่ะคะ มันเป็นขนมปังไอเดีย
ที่วางขายอยู่ที่บริเวณวงเวียนขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่เขาขายอยู่ที่กลางตลาดสดเทศบาลหนึ่งหรือว่าตลาดใต้
เขตเทศบาลนครพิสุนโลกเนี่ยฮะก็ใกล้ใกล้วันหวยออกเนอะ
แต่ว่าเวลากระทงเนี่ยมันก็ต้องไปรองวดต่อไป
แต่ว่าด้วยความที่ไปขายใกล้แผงหวยก็ต้องทำแบบนี้แหละนะครับ
ก็มีความสนใจจากลูกค้าเยอะแยะมากมาย
ถามแม่ค้าหน่อยคือนางสมศรีพลสุทธิอายุห้าสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่ากระทงรูปขนมปังแปลกเนี่ย
สั่งมาจากผู้ผลิตรายหนึ่งแถววัดอรัญยิก
เขาทำขนมปังอยู่แล้วหลากหลายรูปแบบ
ทำให้มียอดการสั่งซื้อเข้ามาเยอะมากขึ้น

โดยเฉพาะขนมปังรูปเต่าขายดีเป็นพิเศษเพราะว่าบนกระดองก็จะมีตัวเลขต่าง

ช่วงนี้ยังไม่ถึงวันรอยกระทงก็ซื้อไปปล่อยให้ปลากินก่อน

ก็เดี๋ยวติดตามกันว่าใครจะโชคดีนะฮะ
ตอนนี้มีคนสนใจสั่งซื้อทางไลน์แล้วกว่าหนึ่งร้อยชิ้น
จำหน่ายชิ้นละสามสิบห้าบาทก็ไม่แพง

ตลาดสดเทศบาลนครพิสุนโลก
ขายไปถึงช่วงเช้าของทุกวัน

หลังจากนี้ก็จะไม่ขายแล้วนะฮะ